ตลาดกันหน่อยไปอัปเดตราคาสินค้ากันนะคะ
วันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ

โอ้โหช่วงนี้ปรับบ่อยต้องอัปเดตกันวันต่อวันเลยทีเดียว

หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปรับลดมาจากเมื่อวานอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟอง

วันนี้ราคาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ
ลำปลีเขียวสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม

โหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ